เอามาดูกันต่อกับเรื่องงานแต่งช่วงนี้
ไม่พูดถึงไม่ได้น้องสายไหมค่ะ
ไม่เท่าไหร่ทายาทอะไรรู้ไหมเธอ รถ ออด รถออ ดี้ คุณผู้ช มคะ แน่นอน เขาบอกว่าจีบกันมาสองเออสี่ปีสองปีกว่าจะยอมเป็นแฟน งานแต่งก็เลยถอยรถออดี้มาเพื่อนเจ้าบ่าวหล่อมากแก ไม่ได้ คุณผู้ชม อย่างอย่างเขาเป็น เอออย่างเขาเป็นคนไทรถยนต์ใช่ไหมออดี้ออ ดี้ เออแ ต่น้องสายใหม่เนี่ยก็เพิ่งเข้าวงการเองนะ เออ ได้ไหมล่ะ ได้ ได้ไปงานเขาไหมยหลายคนบอกว่าเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า

อีกหนึ่งงานแต่งคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ

แต่คุณเอเซียเนี่ยเขาเป็นแบบสายฝ่อนะลุคเขาแซ่บเลยนะผิวคมเข้มเนอะ
ตามภาพเลยค่ะนี่ค่ะเสื้อสีเหลืองเนี่ยคุณผู้ชม
ได้จูงมือแฟนตาสีน้ำข้าวนะคะกุญเชอร์นะคะแอชเชลเลอร์ค่ะ
ตอจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาท่ามกลางการแสดงยินดีของครอบครัว และพี่น้องในวงการไม่ว่าจะเป็นหญิงทิติการลูกน้ำอาสยาม โดยมีสินสอดเป็นรถ Porsche นะคะ Porsche หนึ่งคัน เรือนหอหนึ่งหลังและเงินสดจำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนเจ้าสาว ค่ะ
ป้ายแดงก็บอกชิลมากตอนที่รถน้ำสังให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยค่ะ
บอกว่าดีใจมากเลยค่ะมีความสุขมาก
และหลังจากนี้ก็จะไปฮานีมูลที่กาเจ้า
เดี๋ยวเจ้าสาวพูดไม่ชัดเลยทันทีเหรอมีแฟนฝรั่งปุ๊บ
เอาปุ๊บก็นิดนึงแล้วก็จะแซ่บพิธีแต่งงาน
ก็คือจะไปเกาะเต่าก่อนแล้วก็จะไปเยอรมนีต่อนั่นเองนะคะ
เออนี่ต้องแปลไทยเป็นไทยฟังพี่แจ๊คทีต้องแปลอีกที
แต่แบบช่วงนี้นะคนแต่งงานเยอะนะ